กันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ

ชวนเพื่อนน้องมาแจกความสดใสอยู่ตลอดเลย
พอเราได้เจอเอสเตอร์ก็เลยได้พูดคุยกันหน่อยว่านะคะว่าช่วงนี้เนี่ยทำไมถึงให้หายไป
คือน้องก็บอกนะคะว่ากับสถานการณ์โควิดต่างเนี่ยก็เลยต้องทำให้หยุดงานไปเลย
แต่ก็ไม่อยากให้แฟนคิดถึงนาน
ซึ่งก็ทำแก้เครียดตัวเองไปด้วยเหมือนกันนะคะ
งานนี้ก็ต้องถามต่อนะว่าเอออยากจะต่อยอดอะไรในโซเชียลหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าส่วนตัวเนี่ยก็ชอบนะคะ

ซึ่งเธอก็มองนะว่าเรื่องนี้มันก็น่าสนใจดี
แต่หากจะทำเนี่ยนะก็คงต้องขอฝึกพูดฝึกขายให้มันปังก่อนค่ะ

เพราะว่าเราเล่นเราก็แบบมีความสุขมันมีอะไรแต่แบบตลกให้ทำ
ช่วงไหนที่เราว่างมากก็โซเชียลเยอะหน่อย
ช่วงไหนที่เรายุ่งก็โซเชียลน้อยค่ะ
ตัวเองไม่ค่อยถนัดพูดเหมือนแบบไลฟ์มันจะแบบเขินนิดนึง

เวลาเราเห็นนักแสดงที่เราแบบชื่นชอบหรือใครที่เราชื่นชอบเขาไลฟ์
เราก็อยากที่จะแบบเข้าไปติดตาม
ถ้ามีโอกาสนะคะถ้ามีโอกาสก็อยากลองนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวขอไปฝึกฝนก่อนค่ะ
โอ้โหถ้าเกิดว่าเทิร์นตัวเองมาเป็นแม่ค้าออนไลน
ก็เป็นอีกหนึ่งแม่ค้าที่สวยปังมากเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ

รองเดี๋ยวรอดูต่อกันนะถ้าทางจะมีใจเป็นแม่ค้าแล้วนะคะคุณผู้ชม